คุณผู้ชมฮะในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับได้มี
ประสบกรณิกรชาวไทย และก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ
ได้เข้าแถวรอผ่านจุดตรวจคัดกรองหน้าพระบรมหาพระราชวังเป็นจำนวนมากครับ
เพื่อเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริราธิราชเจ้า
และพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ
ที่ประดิษฐานในประสาทพระเทพบิดรวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ในพระบรมมหาราชวังเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่เก้าครับ
สำนักพระราชวังนั้นเปิดให้เข้าตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งจะเข้าได้ประตูเดียวคือประตูสวัสดิโสภาฝั่งศาลหลักเมือง
ประชาชนต้องแสดงบัตรประชาชนก่อนเข้าไปด้านใน
และต่อแถวแบ่งเป็นชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังคอยอำนวยความสะดวกให้ตลอดเวลาครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยสอบถามกับนางสาวนริสราสุริเตอร์
หนึ่งในชาวไทยที่มารอกราบถวายบังคมพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า
เปิดเผยนะครับว่าตั้งใจเดินทางมาจากจังหวัดระยองตั้งแต่เช้า
เพื่อได้กราบถวายบังคมพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า
สักครั้งหนึ่งในชีวิต แม้แดดจะร้อนแต่ก็ไม่ย่อท้อครับ แล้วก็จะเข้าแถวรอจนกว่าจะได้ทำตามความตั้งใจ โดยรู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้เกิดมาในรัชกาลที่ เก้า หลังจากนี้นะครับจะไปไหว้
หลักเมืองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยรอบพระบรมมหาราชวังต่อไปครับ
ส่วนทางด้านของนางสาวเสนชาวเมียนมานะครับ
มาจากอำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครพร้อมกับครอบครัว
เล่าให้ฟังว่าเธอทำงานที่ประเทศไทย ยี่สิบ ปี
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมากครับ

ค่ะ ตั้งใจวันนี้มากราบ
ตั้งใจได้กราบใช่ค่ะ
เดินทางมาจากไหนกันคะ มหาชัยค่ะ
แล้วก็ปลื้มใจมากค่ะที่ได้กราบ
มาทีไรไม่เคยได้เข้าวันนี้เข้าฟรี

ปลื้มใจตื้นตันนะคะแล้วก็แบบเคารพท่านก็มากอะค่ะ

พระคุณท่านก็ยิ่งใหญ่สำหรับ
ก็เลยอยากจะขอบคุณที่สุดค่ะ

ขอบคุณทุกอย่างที่กษัตริย์ช่วยพวกเรามา ค่ะ

เธอก็ให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำตานะครับ
วันนี้นะฮะสิบสาม ตุลาคมถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดวันสำคัญนะครับ
ก็นอกจากวันนี้วันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
ตลอดทั้งปีก็ยังมีวันสำคัญอีกนะครับ
เมษายนวันจักรี สิบสามถึงสิบห้า เมษายน
วันสงกราน สี่ พฤษภาคม วันฉัตรมงคล ยี่สิบแปด กรกฎาคม
วันเฉลิมพระชมพันศาในหลวงราชการที่สิบ
ตุลาคมวันนี้วันคล้ายวันสวรรคตในหลวงราชการที่เก้า
แล้วก็วันปิยะมหาราชนะครับ
ธันวาคมวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
สำนักพระราชวังนั้นเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป
สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
และพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าที่ประดิษฐานอยู่ในประสาทพระเทพบิดร
ประชาชนสามารถเดินทางไปได้ถึงเวลาห้าโมงเย็นวันนี้นะครับ

รัชกาลที่ เก้า เขตดุสิตกรุงเทพมหานครเนี่ย
พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ เก้า ในช่วง ห้าโมงเย็นวันนี้นะคะ
ก็เริ่มมีประชาชนใส่เสื้อสีเหลืองแสดงบัตรประจำตัวประชาชน
ผ่านเข้าจุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยม
ก็จะได้รับพระบรมชายลักษณ์และสติ๊กเกอร์รออยู่บริเวณด้านหน้าก่อนนะคะ
แล้วก็จะให้เข้าไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จรัชกาลที่ สิบ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะครับ
รายงานออกมานะฮะว่าประชาชนมาที่แห่งนี้กันจำนวนมากนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ปิดถนนจากแยกนางเลิ้งผ่านธรรมเนียบรัฐบาล
ไปจนถึงถนนศรียุธยาขาออก
ซึ่งว่ารานพระราชวังดุสิตลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ
ในกรุงเทพแล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ

ที่ประสบกรณิกรร่วมกันบำเพ็ญกุศล
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ

นายนฤชาโคสาศรีวิไลรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ
รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะคะ

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ
พาบุตรหลานใส่เสื้อผ้าโทนสีเหลือง
ซึ่งเป็นสีวันพระราชสมภพของในหลวงราชการที่ เก้า
มาทำบุญตักบาทพระสงฆ์และสามเณรแปดสิบเก้ารูป
ที่ถนนข้าวเม่าริมโขงในเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬนะคะ
ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยพาไปดูบรรยากาศที่แม่ฮ่องสอนนะคะ
นายเชษฐาโมสิกรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน
พร้อมด้วยประชาชนทุกหมู่เหล่าก็ใส่ชุดโทนสีเหลือง
ชุดพื้นเมืองประจำถิ่น ร่วมกันตักบาตรพระสงฆ์สามเณร แปดสิบเก้า รูป
นิมนต์จากหกวัดนะคะ
โดยพระสุมนศาสนกิจเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ก็ออกรับบินทบาทรอบองค์พระเจดี
วัดพระธาตุดอยกองหมู่หรือว่าวัดปลายดอยนะคะ
ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และนี่ถือว่าเป็นปีที่หกแล้วนะคะ
ท่ามกลางสายหมอกอากาศเย็นสบายแบบนี้ค่ะ
ประชาชนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ